มาที่เรื่องร้อนอีกหนึ่งเรื่องบ้างดีกว่านะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีผู้ใช้งานพบว่า
มีการสกัดการเข้าถึงบางเพจ
จริงหรือเปล่าติดตามประเด็นนี้กันนะคะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะมีรายงานว่าในสังคมออนไลน์
ซึ่งก็มีผู้ใช้งานจากประเทศไทยไม่สามารถเข้าถึงได้นะคะ
โดยก็มีการแสดงข้อความว่าคุณไม่สามารถดูเนื้อหานี้ได้
เนื่องจากกฎหมายในท้องถิ่นจำกัดความสามารถของเราในการแสดงเนื้อหานั้น
ขึ้นมาแบบนี้เลยอ้าวอยู่ไทยเอาแบบนี้เกิดอะไรขึ้น
พบว่าเป็นเพจที่มีคนกดไลค์อยู่ประมาณ สามหมื่น คนนะคะ
เนื้อหาส่วนใหญ่นี่แหละก็เป็นการพูดถึงเรื่องการเมือง
มีภาพเนื้อหาแล้วก็สติ๊กเกอร์ที่ไม่เหมาะสมเป็นจำนวนมากนะคะ
ตามข้อกำหนดมาตรฐานการใช้งานที่ระบุไว้ว่า
ถ้ารัฐบาลประเทศต่างขอความร่วมมือมา
แทนการลบออกจากระบบนะคะ
จากรัฐบาลประเทศต่างรวมถึงองค์กรแล้วก็มูลนิธิด้วย
พบว่าสถิติช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเนี่ย
ซึ่งเกี่ยวข้องกับการก่อคดีอาทยากรรม
แล้วก็ไม่ปรากฏจำนวนการจำกัดการเข้าถึงเนื้อหาแต่อย่างใด

ก็ไปดูมาเหมือนกันเรื่องนี้ว่าอู้ลองไปใช้
คือเขาจะมีวิธีสำหรับเทคหน่อยนะพยายาม